เป็นห่วงป้าแดงที่ร้อยเอ็ดจังเลยคุณผู้ ชมฮะทำไมอะ
ป้าแดงเนี่ยคือแกเป็นคนธรรมธรรโมนะแต่ก่อนเนี่ย
ชอบไหว้พระแต่หลังมาเนี่ยอาการเธอ
เปลี่ยนแล้วไม่เอาพระพุทธรูปมาตั้งที่แท่นพระแล้ว
เอาเป็นแท่นไม้มาบ้าง
เอาแผ่นไม้มาบ้างเอาหนามตะบองเพชรมา
เก็บใบไม้มาสุมไว้
แล้วก็ชอบซื้อข้าวมาทีละเยอะซื้อกับข้าวมาทีละเยอะ
แต่ทำไม ผอมลงผอมลง แล้วที่สำคัญจู่ๆป้าแดงก็มายืนด่าคนแบบนี้ ฮะ อ้าว อ้าว
แม่เป็นหยังแม่เจ้าเป็นหยัง แต่บ้านนี้มันขาพ่อใหญ่นายเลย บักพ่องแต่บักทุนี่ขาถามแล้วว่า ปุ่นเอาไปผังไว้หุ่นพวกวงป้าปุ่น ปุ่นปุ่นปุ่นนะที่พวกขาเบ้าคุณนะ หัวน้องเปียไอ้ผุนก็ได้ มันเอาเบียดหมาห้อยไป บักสุนี่ก็บักพ่อง ถามแล้วว่า
โอ้โ ห ยัง จับใจความได้ ลำบากอยู่ เหมือนกันคุณ ผู้ชม ฮะ แม่เป็น หยังแม่จะเป็น หยัง
แต่มีชื่อพลกับสุนีโผล่มานะ แล้วป้าแดงเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยมันเอาเลือดหมาราดไป
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าป้าแดงหมายถึงอะไรป้าแดงชื่อจริงคือนางกุศลสุขสำราญอายุหกสิบสามปี

แล้วคนที่ถ่ายเนี่ยคนที่ถ่ายให้พวกเราดูอยู่เนี่ย

อ้าวแล้วแล้วตัวลูกสาวทำอะไร

ถามหน่อยคุณแม่เนี่ยก็คือป้าแดงเนี่ยนะ

เป็นคนธรรมธรรโมชอบเข้าชอบเข้าวัดทำบุญ

เอาพระพุทธรูปแล้วก็พระเครื่องในบ้านไปฝังดิน
แล้วก็ตะโกนด่าคนนู้นคนนี้ไปเรื่อย
บางทีเพ้อเพ้อพูดถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้วด้วยครับ
นอกจากนั้นแม่หนูเนี่ยเอาแผ่นไม้มาตั้งแทนพระพุทธรูป
นี่คุณผู้ชมฮะจากแท่นพระอ้าวกลายเป็นแผ่นไม้ไปแล้ว
แล้วก็เอาหนามตะบองเพชรมาบูชา
มีการเก็บใบไม้มาไว้เต็มบ้านเลย
บางทีปูที่นอนไว้ห้าที่เหมือนรอใครมานอนด้วย
ทั้งที่อยู่คนเดียวนะแล้วก็ตักอาหารไว้ห้าจาน
แม่หนูอะจู่ก็ชอบไปซื้ออาหารมาเยอะแต่ทำไมไม่รู้
แม่หนูผอมลงทุกวันผอมลงทุกวัน
แม่บอกว่าให้ไปเอาเด็กที่อยู่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้มาเลี้ยง
ต้องทำกับข้าวเลี้ยง เด็กแล้ว กินเท่าไหร่ก็ ไม่เคยพอเลยแม่ เป็นหยังแม่ จะเป็นหยัง

เออคือกินแล้วไม่ได้เข้าป้าแดงเองใช่ไหมหอมแบบนี้
ซื้ออาหารมาก็เยอะทำไมผ่ายผอมลงเรื่อยล่ะ
จากที่แม่ชอบทำบุญเนี่ยชอบใส่บาททุกวันก็เปลี่ยนไป
ไม่ใส่บาทแล้วแถมไม่ให้ใครเข้าบ้านเลย
ลูกสาวคนเป็นลูกสาวอย่างหนูเนี่ยกลับมาเยี่ยม
แม่ก็ไม่ให้นอนบ้านนะต้องไปนอนบ้านญาติ
แม่ก็ชอบพูดคนเดียวจนเพื่อนบ้านนี่ก็หวั่น
พาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลนอนรักษาตัวอยู่ สี่ห้า วัน
แต่กลับบ้านมาอาการก็ยังเป็นเหมือนเดิมยังเป็นแบบนี้อยู่
อยากให้หมอปลามาช่วยหน่อยครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้หมอปลาก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของป้าแดงที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
ตอนไปถึงปุ๊บไม่เจอแม่ก็คือไม่เจอป้าแดงนะป้าแดงไม่อยู่บ้าน
ลูกสาวก็เลยพาหมอปลาเนี่ยสำรวจบ้านเลย
พบว่าป้าแดงแกนำแผ่นไม้มาตั้งไว้ที่โต๊ะแทนพระพุทธรูปจริงๆด้วย
ใบไม้อะไรต่างวางไว้ทั่วห้องแทนดอกไม้บูชา
มีหายสองใบตั้งอยู่
หลังจากนั้นไม่นานครับระหว่างสำรวจบ้านอยู่เนี่ย
ป้าแดงก็เข็นรถกลับมาบ้านนี่

ไล่เลยทีนี้ป้าแดงไล่ทุกคนออกไปออกไป
ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งลูกสาวตนเองก็โดนไล่ไปด้วยครับ อืม
ป้าแดงยืนยันว่า ป้าไม่ได้บ้านะ ป้าไม่ได้บ้า
แต่ใบไม้ที่เห็นอยู่เนี่ยเอามาบูชาพ่อแม่
เพราะดอกไม้เนี่ยหายาก
เอาแล้วอาหารแล้วป้าแดงอาหารที่ตั้งไว้ตั้งไว้ให้ใครอะ
ทำไมต้องบูชาใบไม้อะ เจ้าเป็นหยัง บ่ พ่อใหญ่เฮ็ดไว้ข่อยบูชาพ่อกับแม่ข่อย มันแตกแน่
ยัง เออ จะเป็นยัง จะจะมาแต่งเดียงนะนั่งเดียวเอามาอย่างบุ
ยายใจเย็นนะยายใจเย็นนะ บ่บ่เจ้าอ่อนไปซะไป

หมอปลาก็บอกให้ลูกสาวป้าแดงเนี่ยพาไปหน่อยพาหมอปลาไปหน่อย
ไปที่ชายป่าที่ป้าแดงเอาข้าวของไปฝังดินไว้เอาพระพุทธรูปไปฝังดินไว้
ขุดไปหลายหลุมครับก็เจอแค่บางส่วนนะคุณผู้ชมนี่
หมอปลาลงมือขุดเองเลย
ทางขวานี่ไม่ใช่หมอปลานะอันนั้นคนแต่งกายคล้ายหมอปลา

มีพานมีภาพวาดพระเกจิที่เจอที่ฝังดินเอาไว้
ข้าวของมีค่าเนี่ยคาดว่ามีคนที่รู้แอบขุดเอาไปแล้วครับ
พอป้าแดงที่รออยู่ที่บ้านอาการสงบลงบ้างแล้ว
หมอปลาก็ขอทำพิธีให้นะให้ลูกสาวนั่งเหยียดขาอยู่ที่พื้นครับ

แล้วก็ให้ป้าแดงมาจับมือลูกสาวเอาไว้
หมอปลาก็จับตัวป้าแดงผ่านไปถึงลูกสาวอีกทีหนึ่ง
ที่ได้รู้ว่ามีอาการปวดมือชาไปถึงปลายเท้า
หมอปลาบอกว่ามีอะไรอยู่ในร่างป้าแดงด้วยครับคุณผู้ชม
นะ ดูนะพอควันออกจากแม่

หายยัง เห็นไหมอีกอีกอีกอีกอีกอีกข้างหนึ่ง อันคุณหมอไปรักษาผู้ที่คนงานดูจาน้ำเด้อ มีรักษาหลาน
เปล่าแล้วหมอปลาก็บอกว่าเคสของป้าแดงเนี่ยอาจจะโดนล้างสมอง
เพราะป้าแดงชอบไปดูช่อง ยูทูบ ช่องหนึ่งเกี่ยวกับศาสนาคำสอน
แล้วป้าแดงแกติดดูต่อเนื่องจนหลงเชื่ออย่างส

หมอปลาก็ขอให้ลูกสาวพาป้าแดงไปที่บ้านหมอปลาที่เพชรบุรี
วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้
เดี๋ยวจะช่วยรักษาให้หายฟรีด้วย

แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้พาไปหาหมอแผนปัจจุบันก็อาจจะดีนะครับ